เราจะขึ้นให้หน้าจอแบบนี้ต่อเนื่องตลอดทั้งรายการเลยนะคะ

เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะว่าในพื้นที่ไหนยังไงบ้าง
ภาคกลางค่ะกรุงเทพหานครยังเป็นจังหวัดที่มีผู้ป่วยมากที่สุด
ในประเทศไทยคือ สี่ร้อยแปดสิบ ราย รองลงมาคือนนทบุรี หกสิบห้า ราย
สมุทรปราการ สามสิบสาม ราย ปทุมธานี สิบเอ็ด ราย กาญจนบุรี เก้า ราย
อันนี้ในส่วนของภาคกลางนะคะ ไปดูภาคเหนือค่ะ ครับ
เชียงใหม่มีผู้ป่วยมากที่สุดนะคะ สิบเอ็ด ราย
เพชรชบูรณ์สามราย อุทัยธานี เชียงราย สุโขทัย นครสวรรค์
จังหวัดละสองรายแพร่ตากพิศนุโลก
จังหวัดละหนึ่งรายนะคะ ภาคอีสานค่ะ
อุบลราชธานีพบผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า สิบสี่ ราย
นครราชศรีมาอุดรธานีจังหวัดละแปดราย
บุรีรำสุรินจังหวัดละหกรายนะคะ
มุกดาหารขอนแก่นจังหวัดละสามรายค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกค่ะ มีผู้ป่วยมากที่สุดคือ
จังหวัดชนบุรีสามสิบหกรายฉะเชิงเศร้าเจ็ดราย
สะแก้ว ห้าราย ปราจีนบุรี สามราย
จันทบุรีระยองพบผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดละสองรายนะคะ
ส่วนภาคใต้ยะลามีผู้ป่วยมากที่สุดค่ะ สามสิบเก้า ราย
ภูเก็ต สามสิบห้า ราย ปัตตานี ยี่สิบแปด ราย สงขลา ยี่สิบห้า ราย
กระบี่เก้ารายและนราธิวาสหกรายนะคะ
นอกจากนี้ยังมีผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างสอบสวนโรค
ยังไม่สามารถระบุจังหวัดได้ สองร้อยสาม รายค่ะ
ทำให้ภาพรวมผู้ป่วยติดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย

ตอนนี้ครอบคลุมห้าสิบห้าจังหวัดแล้วนะคะ
มากที่สุดคือภาคกลางแล้วก็ไล่เรียงไป
ใต้อีสานตะวันออกเหนือตามนี้เลยค่ะ

ไม่มีความจำเป็นอะไรก็อย่าเพิ่งเดินทางไปไหนกัน นะ ใช่ค่ะ